พร้อมแล้วไปพบกับตีสินทวีชัย
ครับผมวันนี้เราก็มาถึงสนามย่าเทียมแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาสอนทริคและก็เทคนิคในการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีครับผม
ข้อแรกนะครับสิ่งสำคัญของการเป็นผู้รักษาประตูที่ดีก็คือ
มีบุคลิกที่น่าเกรงขามครับผม
สองคือต้องมีเทคนิคที่ดี เทคนิคในการรับบอลแล้วก็เทคนิคในการใช้เท้า ซึ่งเทคนิคในการใช้เท้าเนี่ยมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่
ซึ่งการรับบอลที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยที่สุด
ซึ่งมีความปลอดภัยในการรับและหลุด
ถ้าเรามีนิ้วโป้งที่ชิดพอดี นิ้วโป้งจะคอยกันไม่ให้บอลหลุด
ส่วนนิ้วชี้กับนิ้วกลางจะช่วยประคับคองบอลให้อยู่

ครับต่อไปเป็นการรับบอลลูกระดับไหล่ถึงเอวนะครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าบอลระดับอกซึ่งระดับนี้เราจะใช้การช้อน

นี่ครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับ

ถ้าเกิดเราไม่เอาตัวเข้าไปบังเนี่ย
มันก็จะเกิดการซองแตกขึ้น
ถ้ารับที่ถูกต้องคือเอาตัวเข้าไปบัง
ถ้าเกิดลูกแรงมากอย่างมากเรารับไม่อยู่
มันก็โดนอกเราไม่เข้าโก
ฉะนั้นทุกครั้งที่ลูกระดับหน้าอกระดับเอวเนี่ย
ต้องใช้ตัวไปบังเสมอใช้สเต็ป ไปเอา
เทคนิคขั้นพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับลูกเลี่ยนนะครับ

บอลเลียด เราจะใช้มือสองข้างเราประคองอย่างนี้
เราต้องใช้เข่าบังย่อ ซ้ายหรือขวาก็ได้ที่เราถนัด
เพราะว่าถ้าเรารับอย่างนี้ มันสามารถที่จะรอดได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมแล้ว
ปลอด safe ที่สุดคือใช้เข่าบัง
ถ้าบอลมาแรง หลุดจากมือ
เรายังมีเข่ามีขาที่จะกันไม่ให้ลอดขาไป
ถือว่าน้องที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ก็คงจะได้เทคนิคกันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ

จะมีประโยชน์ให้กับเยาวชนไทยทุกคนไม่มากก็น้อย
เรียนรู้เทคนิคจากนายทวารทีมชาติไทยจอมเก๋ากันไปแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณตีจะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญ
เพื่อเป็นสิริมงคลกันอนุโมทนาสาธุครับ
ไลฟ์สไตล์ของผมก็ถ้านอกเหนือจากสนามฟุตบอลก็อยู่บ้าน
แล้วก็จะมีบ้างที่ที่จะออกมาข้างนอกอย่างเช่นมาที่วัด
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองด้วยครับ

ข้างหน้ามันเข้าไม่ได้ครับก็เลยติดข้างหลัง
อารมณ์ขันเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณตี
เห็นขึมแบบนี้ใครจะไปรู้แล้วครับว่า

และจริงๆ คุณตีเนี่ยเขานิสัยเป็นยังไงกันแน่
ขอแอบไปถามเพื่อนร่วมทีมชาติ

สุพรรณบุรี เอฟ ซี กันหน่อยดีกว่าครับ อุ้ยเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ครับ ไม่ต้องล้วงตังค์ล้วงตังค์ ครับ เป็น ผู้นำครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เวลา เหรอเวลาในสนามนอกสนามเหมือนกันไหม อืมค่อนข้างเนี่ยคนคนละคนเลยนะครับข้างนอกสนามเนี่ยเขาจะเป็นคน friendly เป็นกันเองแล้วก็เป็นพี่ผมพี่
ในสนามนี่โอ้โหถ้าถ้า ผลงานไม่ดีหรือเล่นงานไม่ดีเนี่ย
พี่ตีก็จะค่อนข้างที่แบบว่าเป็นคนที่แบบจริงจัง
แล้วก็ถ้าถ้าแพ้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าคือขอให้เต็มที่
คุย กันหน่อย นี่ครับฝาแฝดของผมเองฝาแฝดของผมเองอ๋อ

แนะนำแนะนำเขาหน่อยครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเขาเลยครับ ครับผม ใช่ Talk about him แหละ Very nice guy. อ่า He helps us a lot. Okay, Money inside I I, I will give you later. Young players. No, Okay, No, he is uh, idol for many young players and uh, maybe future coach. Okay. Good coach. Uh, good coach, but uh, he's still playing and. Thank you.

กัปตันขอบคุณมาก

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

you, no problem. And money is behind. โอเคได้เลย

อยากจะถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ
ก็คือ ต้องมีวินัยในในสิ่งที่เราทำ

หรือว่าการเล่นฟุตบอล
ความมีวินัยเนี่ยจะทำให้เรามีการพัฒนา
แล้วก็สามารถต่อยอดในสิ่งที่เราเป็นอยู่

แล้วความมีวินัยเองจะทำให้เราอยู่กับอาชีพนั้น
ได้อย่างมั่นคงและยาวนานครับผม

รวมไปถึงนะฮะเก็บความรู้เทคนิค

ก็คงจะนำไปฝึกฝนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับ

เสาร์หน้านะครับแปดโมงตรงหลังเคารพธงชาตินะครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับ

สำหรับวันนี้ผมสวัสดีปีใหม่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

คิดอย่างไร รู้ไหมว่าหัวใจของฉันไม่เข้มแข็ง แค่เพียงมองตาเธอใต้แสงเงาจันทร์
หยุดฝันถึงวันข้างหน้า
ช่วงเวลา ที่ฉันมีเธอ